มอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
นี่คือแคมเปญที่ช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพปีที่สองแล้วนะครับ
นี่ตกแต่งสไตล์คาราบาลจำนวน หนึ่งร้อย รางวัลเลย
คาราบาลเขาแจกเยอะจริง
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะเขายังแจกนี่ครับ
ทองคำแท่งมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทอีก สาม รางวัลนี่อยู่ตรงนี้นะฮะค่ะ
ทุกเดือนนะครับรวมมูลค่ากว่าแปดล้านบาท
เยอะแจกจริงแจกยิ่งใหญ่มโหลานนะฮะ
อยากเป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัลแบบนี้ต้องทำยังไงครับคุณอริยา
ง่ายมากค่ะเขียนบีบแล้วก็ส่งแค่นี้เลย
แต่รายละเอียดเกี่ยวกับการเขียนเนี่ยขออธิบายคุณผู้ชมนิดนึง
จะได้ทำกันแบบถูกต้องนะคะ คือมันมีอยู่สองฝาใช่ไหม ดีครับ
มีฝาคาราบาลแดงกับฝาคันโซคูณสอง
แต่ละฝาเขียนไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมเอาฝาคาราบาลแดงก่อนค่ะ
ใครที่ดื่มคาราบาลแดงเก็บฝาไว้นะแล้วเขียนลงในกระดาษ
คำว่าวิตามิน บี สิบสอง เขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนเบอร์โทรให้
ให้ใช้ลายมือของเรานี่แหละค่ะห้ามพิมพ์ห้ามปริ้นต์นะ
พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วพับกระดาษใส่ในฝาคาราบาวแดง
แล้วก็บีบให้แน่น อันนี้คือสำหรับคาราบาลแดงครับ
ส่วนใครดื่มคันโซคูณสองค่ะเก็บฝาไว้เหมือนกัน
เขียนแค่คำเดียวเลยคำว่าตับแล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทร
เขียนด้วยลายมือเหมือนกันพับกระดาษเล็กใส่ใต้ฝาคันโซคูณสอง
แล้วก็บีบอันนี้เราผ่านไปสองขั้นตอนแล้วนะเขียน กับบีบแล้วนะคะครับ
สุดท้ายค่ะส่งส่งก็คือส่งมาได้เลยค่ะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดว่าจะต้องส่งไปที่ไหนให้ดูขั้นตอนก่อน
อย่างอันนี้เนี่ยฝาคาราบาลแดงอันนี้เราขอคุณชิสามาช่วยเขียนให้หน่อย
คุณชิสาก็จะเขียนเลยว่าวิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ชื่อชิสาพร้อมกับนามสกุล
แล้วก็เขียนเบอร์โทรเนี่ยทำแบบนี้นะคะสำหรับฝาคาราบาลแดงนะ
พอคุณชิสาเขียนเสร็จแล้วปั๊บก็จะพับกระดาษแผ่นนี้ค่ะ
ให้มันเล็กๆเล็กๆเล็กๆอ่าส่วนอันนี้เป็นฝาคันโซคูณสอง
เขียนคำเดียวเลยว่าตับแล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลพร้อมกับเบอร์โทรเหมือนกัน
ย้ำนะคุณผู้ชมจะต้องเขียนด้วยลายมือห้ามพิมพ์พิมพ์ดีดก็ไม่ได้ค่ะ
จะพิมพ์คอมแล้วก็ปริ้นออกมาก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บพับให้เล็กๆค่ะอ่า
พอพับเสร็จแล้วเนี่ยฝาอยู่ตรงโน้นนะ
เสร็จแล้วก็เอากระดาษแผ่นที่พับใส่ไปในฝา
พอใส่ไปในฝาเสร็จก็บีบให้แน่นเพื่อไม่ให้กระดาษเนี่ยมันล่วงมันหลุดออกมา
ก็เป็นตามขั้นตอนเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แค่นี้เองคุณผู้ชมจำแค่ง่ายๆเลย ครับ
คันโซเขียนคำว่าตับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งมา
ร่วมชิงโชคกับเราได้เลยนะคะ ใช่นะครับ
คาราบาลในฐานะแบรนด์เครื่องดื่มระดับโลกที่มีโรงงานผลิตของตัวเอง
ทำให้สามารถควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายและยืนราคาขายได้ที่
บาทเท่าเดิมนี่สิบบาทตัวโตเลยนะฮะ
เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพของคนไทยนะครับ
ใครที่ยังไม่มีคาราบาลแดงหรือว่าคันโซคูณสอง
นี่ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วแวะซื้อกันได้เลยนะครับ
ซื้อมาดื่มเติมพลังและส่งฝากันเข้ามาเยอะเลยนะครับ